น้องทำกิจกรรมกับโรงเรียนตลอดเวลาครับ มีทั้งไป เต้นไปออกกิจกรรม
ครับเป็นน้องก็ทำจิตอาสาด้วยครับ
ซึ่งร่างกายเขานั้นแข็งแรงมากครับ นอนตัวสั่น นะครับ
หายใจแรง บอกตัวร้อนมากครับ แล้วก็ตอนคุยกันเนี่ย
น้องก็เริ่มไม่ไม่สบตาแล้วครับ ค่อนข้างจะอาการดูแล้ว
ก็น่าจะอาการเพียบแล้วครับ ทำไมเขาไม่ส่งโรงพยาบาลครับ
เพราะขณะที่ป่วยค่อนข้างจะมีอาการไข้ค่อนข้างสูง แต่ก็เขาก็รอ
รอจนกว่าผู้ปกครองมารับ ซึ่งตรงนี้ไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ถ้าส่งโรงพยาบาลก่อนหน้านั้นน้องก็ไม่น่าจะเสียชีวิตครับ
คำสั่งครูก็คืออะวิ่งวอร์มวอร์มช้าๆสี่รอบ
แต่เด็กวิ่งสองรอบเด็กยืนยันกับผม
ผมทราบว่าเด็กรายงานมาอย่างนี้นะครับ
ก็วิ่งไปสองรอบสองรอบแล้วก็เดินรอบหนึ่ง
เรื่องแล้วก็วันนั้นบังเอิญคุณครูให้การบ้านไป
คือให้ทุกคนไปคิดท่าทางนะที่จะมา
เขาเรียกอะไรยืดยืดยืดกล้ามเนื้อ และน้องก็เป็นแกนนำด้วย
ก็คืออยากจะ ผม คิดว่าเขาอยากจะแสดงออกว่า

อันนี้เดี๋ยวคุยกับเพื่อนเขาดีกว่าเพราะ ผมไม่มี ข้อมูล ตรง นี้มีการยืนยันน้องสมัครใจที่จะวิ่งเองทั้งที่ทราบว่าตัวเองป่วย อันนี้คือข้อเท็จจริงที่โรงเรียน รายงานไปยังกทม ใช่ ถูก ถูกต้อง ผมยังยืนยันตาม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ทางครอบครัวตอนแรกไม่ได้ติดใจอะไร
แล้วก็ ก็ชาปนกิจศพน้องไปแล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม

ทีนี้สิ่งที่รอกันอยู่ตอนนี้คือว่ามีชิ้นส่วนนะคะสมองของน้องเนี่ย
ยังต้องนำไปใช้ในการชนะสูตรอยู่
อยู่ในการทำงานของโรงพยาบาลสิริราชค่ะ
ในระหว่างนี้เนี่ยความเอกใจ คือตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมีการร้องเรียนกัน
ใหญ่โตเป็นข่าวเป็นคราวนะคะสำหรับครอบครัวของน้องที่เสียชีวิตไป
แต่ว่าก็มีความข้องใจอยู่หลายประการเหมือนกัน
แล้วก็พอมีความข้องใจแล้วได้ไม่ได้รับคำตอบนะคะ
ไม่ได้รับคำตอบทางครอบครัวก็เลยพยายามที่จะติดต่อว่าจะร้องเรียนผ่านสื่อ
สื่อไหนได้บ้างในระหว่างนี้แหละค่ะที่ทำให้ตัดสินใจไปที่มูลนิธิปวีนานะคะ
ซึ่งทางมูลนิธิปวีนาก็รับทำเรื่องนี้ให้แล้วก็เดินเรื่องให้
จนถึงตอนนี้เรื่องไม่ได้เรียกว่าจบนะคะแต่ว่าคือเอาขึ้นมาเป็นข่าว
คนก็เริ่มสนใจว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเด็กถ้าสมมุติแค่วิ่งถูกทำโทษนะคะ
วิ่งกลางแดดเป็นลมไม่น่าจะถึงชีวิตค่อยไล่เรียงแบบนี้ค่ะ
เหตุเกิดเนี่ยช่วงกลางวันวันที่สิบสามมกราคมนะคะ
น้องเนี่ยถูกทำโทษในช่วงเวลาเรียนวิชาภาระศึกษา
ช่วงกลางวันก็จะอยู่ในช่วง แดดนะคะคุณผู้ชมมันมันมีเวลาหลายช่วงที่ออกมาเป็นข่าวนะคะตั้งแต่
โมงครึ่งบ้างก็มีข่าวมาว่าเที่ยงครึ่งถึงประมาณสักบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวไล่เรียงกันนะคะ
จากนั้นพอน้องสลบฟุบไปก็ถูกนำตัวส่งห้องพยาบาลที่โรงเรียน
เสร็จแล้วฟื้นกลับขึ้นมาอาการดีขึ้นเจ้าตัวเนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมอีกร่วมกิจกรรมต่อ
แต่คราวนี้ไปไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมก็กลับไปที่ห้องพยาบาลเสร็จแล้วเนี่ย ทางโรงเรียน ก็โทรหาครอบครัว ให้มาที่โรงเรียน
เพื่อนำตัวลูกไปโรงพยาบาลนี่คือข้อแรกนะคะที่คุณพ่อสงสัยทำไมไม่ส่งลูกผมต้องให้ผมไปรับลูกผมส่งโรงพยาบาลเอง
ทีนี้พอคุณพ่อไปเห็นสภาพลูกของตัวเองเนี่ยนะคะตกใจ ระหว่างทางไปโรงพยาบาลแรก น้องสิ้นใจค่ะ โรงพยาบาลบอกบอกว่าเสียชีวิตก่อนมาถึงโรงพยาบาล
โรงพยาบาลแรกรับตัวไว้แค่แป๊บเดียวก็มีการส่งตัวต่อไปที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อชนสูตรอย่างละเอียด
ผลออกมาแล้วแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะต้องรออีกประมาณสี่สิบห้าวันเดี๋ยวเราเล่าเรื่องนี้กันว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วตกลงเด็กวิ่งกี่รอบวิ่งเวลาไหน
เด็กมีอาการอะไรไม่มีโรคประจำตัวจริงหรือข่าวที่ออกมาว่ามีเชื้อโรคที่ตรวจพบเนี่ยนะคะตกลงเกี่ยวหรือไม่เกี่ยววันนี้สี่ท่านจะคุยกันกับเราในรายการนะคะเรียงมาหมดเลยนะคะคุณพ่อคือคุณพ่อณัฐพลวัชรมนเทียนคุณแม่คือคุณวราพรนะคะคุณลุงของเด็กก็คือคุณธีรภพยะตุ้ยและคุณยายเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะคุณยายวัฒนาไหสุภาสวัสดีทั้งสี่ท่านค่ะ สวัสดีครับ ขอแสดงความเสียใจ ด้วยแล้วก็ ค่ะ

ตกลงติดใจหรือไม่ติดใจคะคุณพ่อคุณแม่ ตอนแรกเราไม่ได้ติดใจครับเพราะว่า ได้เริ่มมีการคุยกันกับทางโรงเรียน ก็คิดว่าทางโรงเรียนอาจจะมา แสดงความรับผิดชอบ กับทางเราว่าเออเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง พอระหว่างจากตรงนี้เท่านั้นคือเราไม่ได้ตั้งใจที่ว่า จะออกมาออกมาร้องเรียนเพื่อเอ่า อาอะไร แต่แค่อยากจะให้เคลียร์ตรงนี้ว่า เกิดอะไรขึ้น อืม
เสียไปแล้วแล้วก็วันรุ่งขึ้น ผมกับทางคุณคุณยายแล้วก็ภรรยา
เดินทางเข้าไปพบท่านผอ อ่าช่วงประมาณ ประมาณสิบประมาณ
ประมาณเก้าโมงสิบโมงประมาณเนี้ยครับ อืม
เพื่อที่จะสอบถามเรื่องว่ามันเป็นมาอย่างไร
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อคืนจากที่น้องเสียชีวิตเนี่ย
มีแค่อาสาพยาบาลโทรเข้าเครื่องคุณยาย
ถ้าสอบถามว่าน้องเป็นไงบ้างครั้งเดียวแล้วก็ เงียบเลย
อาสาพยาบาลคืออาสาพยาบาลที่ประจำอยู่ที่โรงเรียน ใช่ครับ
คือคนที่ดูแลน้องตอนที่น้องมาห้องพยาบาล ใช่ไหมคะ ใช่ครับ
ทีนี้อ่านแล้วครั้งที่สองที่ได้พบผอคือ วันเผาน้อง ท่านมา ท่านมา
ท่านมาที่นี่ยังไงคะ เจ้าภาพจะมีวันที่ เป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพ
รดน้ำศพ มาด้วยแต่ว่าคือเราไม่ได้คุยกันเลย
เพราะว่าแค่มามาเป็นเจ้าภาพเสร็จก็กลับ ค่ะทีนี้ถ้าสมมุติเราเรา
เอาตามที่อย่างที่การให้สัมภาษณ์ไปเนี่ยมันก็จะมีบางข้อมูลที่
คุณพ่อแล้วก็ครอบครัวรู้สึกว่าบางข้อมูลมันเหมือนกับพูด
แต่ละครั้งมันไม่ตรงกัน อะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเอาเรื่องก่อน ถูกต้องครับ
คุณคุณยายเป็นคนได้รับโทรศัพท์จากโรงเรียน โรงเรียนโทรมาบอกว่า
อะไรคะ บอกว่าหลานตัวร้อนไม่ค่อยสบายหายใจไม่ออก อืม
แล้วก็ยายก็โทรหาพ่อเขา แล้วพ่อเขาก็รีบมาก็มาถึงโรงเรียน
พร้อมกัน เขาโทรโรงเรียนโทรหาคุณยายตอนประมาณ
กี่โมงคะ ประมาณ บ่ายสอง บ่ายสองสี่สิบห้า ก็ ถ้าเอาตามข่าวก็
หลังจากเกิดเหตุไม่นานนะใช่ไหมคะ ก็ ถ้าคือจากที่ที่น้อง
ไม่สบายก็จะประมาณในช่วงในช่วงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่ง
แต่ถ้าเรียงลำดับตามนั้นคือ ผลชนะสูตรน้องมาน้องไม่ได้ทัน
ข้าวแสดงว่าช่วงเที่ยงเนี่ยน้องทานข้าวไม่ได้ ก็น่าจะอาจจะ
ไม่สบายก่อนหน้านั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้
ไม่ได้เข้าไปห้องพยาบาลเท่านั้นเองอืมโทรหาคุณยายประมาณบ่ายสอง
กว่า อ่าคุณพ่อไปถึงโรงเรียนกี่โมงคะ บ่ายสองสี่สิบห้า
อ่าประมาณสามโมงยี่สิบ ตอนที่โทรหาคุณยายอะคือ
ก็บอกอาการแค่คร่าวใช่ไหมคะพอคุณพ่อไปถึงโรงเรียน
พ่อเห็นอะไรคะ ก็ ขึ้นไปที่ห้องพยาบาลก็เห็นน้อง
ค่อนข้างจะอาการไม่สู้ดีนักก็คือนอนสั่นอยู่บนเตียงพยาบาล
นะครับแล้วก็ มีการบ่นว่าร้อน ร้อนมากแล้วหายใจแรงมาก
อืม นอนมือกุมเหมือนกอดอก แล้วก็สั่น นะครับ ที่เขาบอกว่าร้อน
เนี่ยเขามีไข้ตัวเขามีไข้ไหมคะ อ่ามีน่าจะมีไข้อยู่ครับ
เพราะว่าเขานอนแบบเวลาคุยกันเขาก็ไม่ได้สบตากับเรา
แต่เขารู้สึกตัวเขารู้ว่าคุณพ่อมาเขารู้ว่าคนในครอบครัวมา
เราสอบถามแล้วก็ยังพยักหน้าอยู่อะไรอย่างเงี้ยถามว่าเดินไหวไหม
ก็บอกไม่ไหวแต่ก็ไม่ได้สบตาอะไรถึงขนาดกับน้องเดินลงไปเอง
ไม่ไหวแล้วอ่า คุณพ่อก็อุ้มลูกขึ้นรถอ่าครับถึงขนาดนั้นก็รีบอุ้มน้อง
ขึ้นขึ้นแล้วก็ไปที่รถเลยอ่าทีนี้ในระหว่างทางเกิดอะไรขึ้นคะ
เพราะว่าตามข่าวบอกว่าน้องก็คือสิ้นใจในรถนั่นแหละ ใช่ครับก็คือ
คุณพ่อขับ คุณพ่อขับครับแล้วก็คุณยาย อุ้มน้องอยู่ข้างหลังอุ้มน้อง อยู่
ประคองน้องอยู่พยายามคุยพยายาม ยังไงเขาคุยอะไรกับคุณยายบ้างคะ?
เขาบอกว่าอยากอ้วกก็เลยให้เขาอ้วกเขาลุกขึ้นมานั่งอ้วก
เขาบอกอ้วกไม่ออกเขาก็บอกว่านอนต่อเขาก็นอนต่อ
พอบอกลุกอีกรอบนึงไหมก็บอกลุกไม่ไหวแล้ว คำสุดท้ายว่าลุกไม่ไหวแล้ว
แล้วที่คุณยายกอดไว้เนี่ยไข้เขาสูงไหมคุณยายรู้สึกว่าไข้สูงไหมคะ
ตอนนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เพราะเช็ดตัวอยู่ อืม
เอาผ้าไปเช็ดตัวด้วยสั่นไหมไม่สั่นค่ะแล้วบ่นอะไรไหมว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง
นอกจากอยากจะอาเจียนนะนะ ร้อนข้างใน เขาบอกว่าเขาร้อนข้างใน
คุณแม่ขอย้อนกลับไปก่อนคือน้องเนี่ยอายุสิบเอ็ดปีเสร็จนะ
อ่ามีโรคประจำตัวไหมคะ ไม่มีค่ะ น้องไม่มีโรคประจำตัวอะไร
คือไม่มีแน่แน่ ไม่สบายบ่อยไหม ก็เป็นธรรมดาก็คือเป็นไข้
แต่คือนานเขาจะเป็นทีไม่ใช่เป็นเด็กป่วยบ่อย
ไม่ใช่แบบเจ็บออดแอดหยุดโรงเรียนเพราะแบบเป็นไข้ไม่สบาย
หรือเป็นหวัดอะไร บ่อยไหมคะ เขาแทบจะไม่อยากหยุดเรียนด้วยซ้ำ
เพราะว่าเขาเป็นเด็กกิจกรรมแล้วเขาชอบไปเต้นไปอะไร
จะมีหลานอีกคนนึงเขาไม่สบาย ก็จะให้เขาหยุดอยู่เป็นเพื่อน
เขาก็ไม่อยากจะหยุด ค่ะเป็นเด็กไม่ได้อยู่โรงเรียนบ่อย
ไม่ครับ ไม่ป่วยบ่อยไม่มีโรคประจำตัว ไม่มี
แข็งแรงแค่ไหนคนในครอบครัวสังเกตว่าหนูน้อยเนี่ยแข็งแรงแค่ไหน
ก็น้องออกงานเต้นตลอด ก็คือร่วมงานตลอด คือปกติน้องจะไม่เป็น
อะไรคือเหมือนเด็กที่ปกติทั่วไปแต่เด็กเนี่ย
จะเป็นเด็กค่อนข้างล่าเริงแล้วก็ชอบทำกิจกรรมชอบอะไร
ร่วมอย่างเงี้ยไม่เก็บตัวอ่าเป็นเด็กร่วมกิจกรรม
เป็นเด็กเข้าเข้าสังคมใช่ครับ คือถ้าสมมุติเป็นเด็กสายเต้น
ต้องแข็งแรงนะ ใช่ไหมคะเขาต้องซ้อม ใช่ครับครับผม
เขาเขาไปแสดงด้วยไหมคะ ใช่ไหม ไป ไป ไป ค่ะ วันนั้นเขาก็จะไปอะ
ก็งานประจำปีวัดทุ่งกุหรือว่าไปออกงานช่วยการกุศล
อะไรเงี้ยครับ ล่าสุดก็กำลังจะไปที่งานทุ่งครุเกษตรแฟร์ แห่งชาติเขาก็ไป
เตรียมตัวแล้วกำลังจะไปแต่ เขาเตรียมเครื่องแต่งตัวไว้เรียบร้อย
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้เป็นเด็กที่มีปัญหาสุขภาพเลย ตั้งแต่ดั้งเดิม
ทีนี้ขอย้อนกลับไปเช้าวันนั้นเช้าวันนั้นก่อนไปโรงเรียนมีอาการอะไรผิดปกติไหมคะ?
ไม่มีค่ะเพราะยายเป็นคนแต่งตัวให้เขาแบบเขาแต่งตัวเองแต่ยายจะเป็นคนถักเปียให้เขา
อ่า เขาก็ไม่บ่นอะไรให้ยายฟังเลย ไม่บ่นเลย ไม่บ่นหนูปวดหัวหนูมึนหนูปวดท้อง
หนูรู้สึก ไม่ไม่รู้สึกอะไรเลยไม่มีความรู้สึกใดๆบ่นให้ยายฟัง ไม่บ่นอะไรเลย
ที่คุณยายกอดเขาไว้ระหว่างทางคำพูดสุดท้ายที่คุณยายได้ยินจากน้องคือ
หนูลุกไม่ไหวแล้ว แล้วเขาก็นอน หายใจแบบที่แรงแรงแล้วเกิดอะไรขึ้นจากนั้น
ก็ค่อยๆแผ่วแผ่วลง แล้วก็ เงียบๆไป แล้ว ยายก็พยายามปลุกพอเราคุยไปเขาก็ไม่ได้ตอบสนองก็ คือ นิ่งไป อืม
พ่อเขาก็รีบลงจากรถแล้วก็ฟ้าตัวน้องขึ้นมอเตอร์ไซค์ ออกไป
ก่อนถึงโรงพยาบาลไม่เท่าไหร่ครับ
รถติดปุ๊บผมก็เปิดประตูถอดออกเลย

ผ่านมาพอดีก็เลย

อุ้มน้องขึ้นขึ้นมอไซค์แล้วก็

ขออภัยนะคะคือคุณยายตอนจังหวะนั้นน่ะ คุณยายรู้สึกว่าน้องยังอยู่ไหมยังหายใจอยู่ไหม
ก็แบบเขาเงียบไปยายก็ใจคอไม่ดี

คุณพ่อตอนที่อุ้มลูกขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปถึงโรงพยาบาลในระหว่างทาง รู้สึกว่าเขายังอยู่ไหม
ก็คิดว่าห้าสิบห้าสิบแล้วครับเพราะว่าตอนอุ้มน้องไปเนี่ย น้องไม่คุยกับพ่อแล้ว
แล้วเกือบถึงโรงพยาบาลนิดเดียวมีเหมือนกับมีฉี่มีอะไรออกมาก็เหมือนกับ น้องปล่อยแล้ว
ร่างกายน้องเริ่มคลายแบบทวารเขาคลาย
ทีนี้พอไปถึงโรงพยาบาลแรกเนี่ยนะคะคือสภาพที่เราเห็นพอน้องน้องนอนบนเตียง ปุ๊บ สภาพเขาเป็นยังไง
น้องคือตัวเริ่มเก่ง แล้วครับกดเท้ายังไม่ลงกับเตียงประมาณแบบนี้
พอพยาบาลเข็นเข้าไปปุ๊บก็บอกว่าน้องเนี่ยเก่งมากเลยนะ เขาสอดท่อหายใจไม่ได้
ต้องเจาะที่คอเพื่อที่ใส่ท่อหายใจ แล้วก็ช่วยปั๊มชีวิต
ก็คือมีพยาบาลห้าคนยืนเรียงเลยครับ ผัดกันเข้าไปทีละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง
ไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงประมาณสามสิบ สามสิบวิ ผัดกันเข้าผัดกันเข้าแล้วก็มีมีหมอมายืนกำกับอยู่

ชั่วโมงกว่าเลยครับจริงคุณหมอบอกว่าครึ่งชั่วโมงก็แย่แล้วแต่โดยที่เรายังไม่ทิ้งความหวังก็เลย
ต้องขอให้คุณหมอช่วยหน่อยนะเพราะว่าสภาพนั้นแย่แล้วครับทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งคุณยาย
ก็ขอคุณหมอนิดนึงท่านก็ช่วยช่วยเหลือเต็มที่ครับ
จนสุดท้ายคุณหมอเป็นคนบอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณหมอบอกว่าน้องไม่ไหวแล้วเพราะว่าการปั๊มหัวใจเด็กมันจะทำให้เลือดออกทางตาทางหูอะไรอย่างนี้
ก็คือร่างกายเขายังไม่แข็งแรงเหมือนผู้ใหญ่ เวลาปั๊มมากๆปุ๊บแล้วอะเหมือนคนไปทุบบ่อยๆ
น้องก็เริ่มมีเลือดไหลออกทั้งปากทั้งจมูก
โรงพยาบาลแรกที่เราพาน้องไปส่งนะคะบอกคุณแม่คุณพ่อและคุณยายที่ไปตอนนั้นเนี่ย ว่าน้องเป็นอะไรเอาเท่าที่เขาบอกได้ตอนนั้นที่เขาบอกเรา
เขาบอกว่ายังไม่ระบุไม่ได้ไม่ระบุไม่ได้ แล้วมี
ไหมมีสงสัยไหมว่าน่าจะเป็นอะไร?
สงสัยมากครับเพราะว่า
ธรรมดาเจอเด็กคนอื่นหรือว่าเราเป็นเองเนี่ยอาการไข้เนี่ย
ซึ่งคุณผู้ชมคะโรงพยาบาลแรกที่ว่านี้เนี่ย
ไม่ได้เป็นผู้ที่ชนสูตรละเอียดนะคะ
เพราะว่ามีการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสิริราช
และถึงแม้ว่าจะต้องรออีกสี่สิบห้าวันก็ตาม
แต่ว่าเบื้องต้นที่คุณหมอที่โรงพยาบาลสิริราช

ว่าลูกเสียชีวิตได้ยังไง
แล้วมันมีผลอย่างที่เขาสงสัยไหม
ว่าลูกเขาโดนทำโทษตอนกลางวัน
พอเอาไปที่ห้องพยาบาลแล้วอยู่ตรงนั้น

ที่น้องจะไปห้องพยาบาลเกิดอะไรขึ้นบ้าง

สิ่งที่โรงพยาบาลศิริราชบอกเอาไว้
พ่อแม่ยายหรือแม้แต่คุณลุงก็สงสัยว่า
แล้วหลานตายได้ยังไง

มีบอกว่าเบื้องต้นโรงพยาบาลแรกที่น้องไป

หรือไวรัสไข้หวัดใหญ่ในโพงจมูกของน้องนะคะ
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กเสียชีวิต

โรงเรียนสังกัดกรทมนะคะคุณผู้ชม

ดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
ถามในฐานะหมอด้วยถามในฐานะรองประหลัดด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นผมดูทั้งผมดูแลทั้งสองด้านครับ ค่ะ
ทีนี้ที่ฉันถามก่อนว่าตกลงแล้วที่ที่ท่านรองประหลัด
ให้ข้อมูลจากโรงพยาบาลแรกที่น้องไป
ว่าเป็นการตรวจเบื้องต้นว่าพบเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่

แล้วที่ส่งไปตรวจที่ศิริราชล่ะคะ
และนั่นคือผลตรวจหลังจากเสียชีวิตแล้วนะครับ

เราก็เลยเก็บตัวอย่างหลายอย่างเพื่อส่งตรวจครับ
ทีนี้ทางโรงพยาบาลตากศิลปสรุปออกมาที่ท่านรองให้ข่าว
อันนี้คือทางการว่าเด็กเสียชีวิตเพราะเรื่องนี้เหรอคะ?
ไม่ครับอยู่ในข่ายสงสัยเพราะว่าในโพรงจมูกเขา
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยเรายังไม่ได้สรุปแน่ชัด
แต่เราคิดว่ามีเรื่องหัวใจล้มเหลว
ซึ่งการที่หัวใจล้มเหลวเนี่ยมีได้หลายสาเหตุ
สาเหตุหนึ่งก็คืออาจจะเกิดจากผลแทรกซ้อน
ซึ่งก็ไม่อาจจะไม่อาจจะผิดก็ได้นะครับ

ประกอบกับการให้การเนี่ย
เราก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องลมแดด
ข้อมูลตรงนี้เราจะรอคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ซึ่งเราได้ส่งชิ้นเนื้อทุกอย่างเนี่ย

ทีนี้ค่ะที่เอางี้เรียนขอความรู้ทางการแพทย์เลยค่ะรองค่ะ
คือเชื้อไข้หวัดใหญ่ที่ตรวจพบในโพงจมูกเนี่ย
คือความร้ายแรงของของเชื้อที่ว่านี้เนี่ยคือตายได้เลยเหรอคะ?

คนเป็นหวัดบางคนเป็นก็อีกสี่วันมีไข้ไข้ลุม

ผลแทรกซ้อนของโรคพวกนี้มีตั้งแต่ปอดอักเสบ
จนถึงกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะครับ
หรือบางรายอาจจะเป็นขนาดเยื่อหุ้มสมองอักเสบก็ยังได้อยู่
นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราได้มีคุณหมอเด็ก
แล้วเราก็ได้ทบทวนดูแล้วเนี่ย

ซึ่งผลการตรวจทางพยาธิวิทยาในการตัดชิ้นเนื้อ
จากการพิสูจน์ศพทางนิติเวศเนี่ย
เดี๋ยวเราจะได้ข้อมูลตรงนี้ครับ

คือ เชื้อที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นเชื้อโดยปกติเวลาเด็กเป็นหวัด ครับ

ทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะเป็นลมแดดก็ได้เหรอคะ
แดดนี่เป็นแล้วตายเลยไหมคะ?
บางคนเนี่ยเราอาจจะเคยได้ยินว่า

ร่างกายเสียน้ำจากอากาศร้อน
แล้วออกกำลังกายนอกจากอากาศที่ร้อนแล้วเนี่ย
การออกกำลังกายทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น

ผมก็ได้เรียนท่านญาติเด็ก
แล้วก็ในที่ประชุมวันนี้ในที่แถลงข่าวเนี่ยว่า
เราต้องให้ข้อมูลอย่างเป็นกลางที่สุด
ยังมีความเป็นไปได้อยู่ทั้งหมดนะครับ

แต่สิ่งที่จะบอกเราเนี่ยคือ
การตรวจชิ้นเนื้อทางพยาธิวิทยา
จากนิติเวศซึ่งเขาตัดไปส่งให้
ให้แผนกพยาธิวิทยาของโรงพยาบาลศิริราชช่วยตรวจกันดูครับ
ค่ะทีนี้ขอกลับไปที่ลมแดดก่อนนะคะ

ตามรายงานที่มาถึงรองประหลัดนะคะ
ตกลงเด็กเนี่ยถูกทำโทษ

โรงเรียนเนี่ยคุณครูบอกว่าไม่ได้เป็นการลงโทษเป็นชั่วโมงภาระศึกษา
แล้วก็พอเริ่มชั่วโมงภาระศึกษาเนี่ยซึ่งเขาเรียนกันตอนเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งเนี่ย
คุณครูให้ไปวิ่งสองรอบแล้วให้มาเดินอีกหนึ่งรอบรอบครึ่งนะครับ แล้ว ก็ไปยืดร่างกาย ค่ะ
แต่ข้อมูลที่เราได้มาอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราต้องฟังอย่างเป็นธรรมเนี่ย
ก็บอกว่าเด็กเนี่ยมีเด็กบางกลุ่มบอกว่าถูกทำโทษเพราะว่าอาจจะคุยกันเรียนสักอย่างก็ไม่ทราบนะครับ
เสร็จแล้วก็โดนทำโทษทั้งห้องก็คือให้ไปวิ่ง
ข้อมูลตรงนี้เราบอกว่ากรุงเทพมหานครเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเราตั้งกรรมการสอบ
เข้าใจค่ะคือคือไม่ว่าจะเป็นการทำโทษหรือชั่วโมงภาระก็แล้วแต่ค่ะ
คือโดยวิธีปฏิบัติเนี่ยเวลาเวลาที่พระอาทิตย์ตรงหัวเนี่ย
คือมันต้องไม่ไปกลางแดดป่ะคะสำหรับเด็กอะค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่ ใช่ครับแต่ในบางกรณีนะที่ผมพูดแบบเป็นกลางเนี่ย
คือโรงเรียนหลายโรงเรียนเนี่ยมีเด็กเยอะ คงไม่สามารถจะจัดชั่วโมงพละได้ในเวลาที่ไม่มีแดด
ทีนี้ผมพูดแบบเรื่องจริงนะฮะแต่ทฤษฎีก็คงเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เราคงไม่ให้ใครไปออกแดดออกกำลังกายกลางแดดตลอด แต่ผมก็เข้าใจว่าเขาคงจะจัดชั่วโมงกันไม่ได้ เพราะก็มีเด็กเยอะมาก
ถ้าทุกคนมาออกกำลังกายตอนเช้าก็คงเรียนไม่ได้ตัวเหนอะนะ ออกกำลังกายตอนบ่ายก็อาจจะไม่ได้ทุกห้อง
อันนี้เราเข้าใจพอได้ครับ
เข้าใจได้แต่สงสัยต่อค่ะรองค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอถามนอกข่าวนี้แต่บวกไปหน่อยอย่างนี้แปลว่า สังกัดโรงเรียนกทมก็แทบจะทุกโรงเรียนเลยเหรอคะที่มีเด็กที่ต้องเรียนพละช่วงเที่ยงอะค่ะ ครับ อ๋อไม่
ไม่ได้แทบทุกโรงเรียนหรอกครับผม ผมคิดว่าน่าจะมีการเลี่ยงแล้วก็โรงเรียนกรุงเทพมหานครตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเรามีโดม โดมที่เป็น โดมป้องกันแสงแดดนะครับ เอ่อถ้า อ่า กันแดดค่ะ
อยู่แล้วล่ะครับ เข้าใจ แต่สาเหตุโดนแดดไม่ได้เป็นสาเหตุจากการตายก็ได้ครับ
ค่ะเข้าใจค่ะรองค่ะกลับมาที่ข่าวนี้นะคะ
คือทางโรงเรียนเนี่ยรายงานขึ้นมาที่รองประหลัดไหมคะ
ว่าตอนที่พาเด็กส่งที่ห้องพยาบาล
ให้กินยาอะไรไปบ้างคะหรือปฐมพยาบาลด้วยวิธีไหน ไปบ้างคะ ตรงนี้ผมก็
ผมก็ได้สอบถามโดยละเอียดอย่างลึกนะครับ
อาสาสมัครที่อยู่ตามห้องพยาบาลเนี่ย
ได้แจ้งว่าไม่ได้ให้ยาอะไรเลย
เพราะเขาไม่มีหน้าที่ให้ไม่ใช่ไม่หน้าที่เขาไม่กล้าให้ยานะครับ
เพื่อนเด็กบางคนบอกเด็กกินยาไปห้าเม็ด
ผมก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยง่ายที่สุดเนี่ย
เราเชื่อโดยสุจริตว่า
อาสาสมัครที่ดูแลห้องเนี่ยห้องพยาบาล
เขาคงไม่มีเจตนาเรื่องโกหกอะไร
แต่การตรวจทางนิติเวชศาสตร์ เดี๋ยวเราจะได้สารในกระเพาะครับ
ว่ามีหรือไม่มีกินหรือไม่กินใช่ไหมคะ

ดิฉันไม่ได้เจาะจงไปที่อาสาพยาบาลท่านนี้ที่เกี่ยวกับข่าวนะคะ
แต่โดยทั่วไปอาสาพยาบาลเป็นใครคะ
ใกล้โรงเรียนซึ่งเรามอบหมายให้ดูแลโรงเรียนเนี่ย

เพราะบางโรงเรียนเนี่ยไม่มีครูพยาบาล
ซึ่งมันเป็นไปได้ที่จะมีครูพยาบาลทุกโรงเรียนเลยเป็นไปไม่ได้
เราใช้อาสาสมัครซึ่งได้รับการอบรมเบื้องต้น
ความรู้เบื้องต้นในการดูแลเด็ก
แล้วก็รู้ขั้นตอนในการส่งเด็ก
ไปยังศูนย์บริการสาธารณสุขที่ใกล้หรือโรงพยาบาลที่ใกล้ครับ

อะงั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ
การที่โรงเรียนโทรศัพท์ตามครอบครัวของเด็ก
ให้มารับตัวเด็กไปโรงพยาบาล
ครับบางทีเนี่ยเด็กดูเจ็บป่วยหนักเนี่ย
ก็มีสองกรณีนะครับไม่ได้เจ็บป่วยหนักเจ็บป่วยเนี่ย
มีสองกรณีกรณีหนึ่งคือถ้าเจ็บหนักเลยเนี่ยโรง
โรงพยาบาลโรงเรียนคงต้องคงจะจัดการ หาวิธีดำรงส่งนะฮะ
โดยอาจจะประสานงานกับศูนย์บริการสาธารณสุขที่ใกล้
หรือประสานโรงพยาบาลที่ใกล้นะครับเช่นโรงพยาบาลกรม.
หรือโรงพยาบาลอะไรที่ใกล้เนี่ยส่งแต่ในกรณีที่เขาประเมินว่า
ยังไม่ได้เป็นเยอะสมมุตินะครับไม่ได้เป็นมากเนี่ย
เขาก็จะแจ้งผู้ปกครองเพราะผู้ปกครองบางท่านก็คงอาจจะสะดวก
ที่จะพาบุตรหลานตัวเองไปเองครับ
ขอเป็นความรู้เฉยนะคะคือ สมมุติว่าไม่ได้ไม่ได้ให้มีการกินยาจริงนะคะ
แล้วก็ไม่ได้รีบส่งโรงพยาบาลในทางการแพทย์
คือปัจจัยเหล่านี้มันมีผลต่อการอยู่หรือไปของชีวิตคนไหมคะ
ดิฉันไม่ได้กำลังจะบอกว่าคำตอบท่านจะเกี่ยวกับข่าวนี้นะคะ
แต่หมายถึงว่าคือโดยระยะเวลาเนี่ยคือเพราะว่าที่บ้าน

จอมผันมีผลแน่ครับการเจ็บป่วยเนี่ย
แต่การประเมินคนไข้เนี่ยเรามีการประเมินหลายแบบ
เราประเมินด้วยสายตา เราประเมินด้วยการวัดนะครับ

เหมือนด้วยสายตานี่คืออาสาสมัคร
ประเมินด้วยการแพทย์เราก็อาจจะวัดสัญญาณชีพ
สัญญาณชีพมีสี่อย่างชีพจร
ไข้การหายใจนะครับ

ก็ต้องวัดแล้วเราก็จะประเมิน
เท่าที่ผมฟังจากข้อมูลอาสาสมัครเนี่ย
บอกว่ามาที่ห้องพยาบาลเนี่ยเพื่อนพามา

แล้วนอนพักแล้วก็ลุกไปทานน้ำ

ด้านหนึ่งบอกฟุบด้านหนึ่งบอกว่าเซ
ผมบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะตั้งกรรมการสอบ
นั้นเนี่ยเขาเช็ดตัวให้ตลอด

ที่ดูแลห้องพยาบาล แล้วเนี่ยเห็นว่าไข้ไม่ลง ค่ะ
โทรไปตามผู้ปกครองซึ่งเด็กก็ให้เบอร์คุณยาย

คุณยายก็ให้ตามคุณตาแล้วในที่สุดก็เป็นคุณพ่อมารับครับ

ถึงแม้ว่าเราจะต้องรอการตรวจละเอียด
แล้วก็สรุปสุดท้ายจากทางโรงพยาบาลศิริราช

แต่ทีนี้ในเบื้องต้นที่คุณหมอพูดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ

คือน้องเนี่ยมีร่างกายแข็งแรงดี

คำถามคือว่ามันยิ่ง
มันยิ่งกลายเป็นคำถามที่บ้านเขานะคะว่า
ทุกอย่างก็ดูดีไปหมดแล้วมันน่าจะเกิดจากอะไรได้บ้าง

ร่างกายดีหรือหัวใจดีนี้ผมผมยังไม่แน่ใจว่าว่าใครได้นั่นนะครับ
เท่าที่ดูจากประวัติการรักษาที่โรงพยาบาลตากสินเนี่ยน้อง
น้องเนี่ยเขาไปรักษาโรงพยาบาลตากศิลปอยู่เป็นประจำเนี่ย
ก็มีแต่เจ็บปวดเล็กน้อยนะครับ
ครั้งสุดท้ายเนี่ยเดือนธันวาคมคือเรื่องเลือดกำเดาออก
ส่วนอันอื่นเนี่ยไม่มีก็ประมาณว่าสภาพร่างกายเขาน่าจะปกติดีในช่วงก่อนนั้นนะครับ
แต่ในเดือนมกราคมในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ไม่ทราบว่าเขาเป็นหวัด อยู่กี่วันหรือไม่เป็น

อันที่สองทราบมาว่ามีฟันหลุด นะการที่มีฟันหลุดเนี่ยก็เป็น แหล่งที่จะทำให้เชื้อโรคเข้าไปในกระแสเลือดได้ด้วยครับ

ไม่ใช่ครับถ้าเป็นฟันหลุดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยครับทำฟันอาจจะมีเชื้อแบคทีเรียในช่องปากเข้าไปได้
จะเป็นสเต็ปจะเป็นอะไรเนี่ยผมคงก็ไม่กล่าวถึงชื่อนะครับ
ซึ่งถ้าสมมุติสมมุตินะคะสมมุติมีมีเชื้ออะไรก็แล้วแต่เข้าไปที่บาดแผลที่ฟันหลุดเนี่ยมันถึงชีวิตไหมคะ
ได้นะครับ ถ้ากรณีเด็กที่อ่อนแอนะครับ หรือว่าได้รับยาที่ช้าไปหรือไม่ได้ยาปฏิชีวนะเลย เพราะ ว่าอาจ จะนึกไม่ถึง นะครับ ก็ก็ ถือว่ามีโอกาสได้ด้วยครับ หรืออาจจะไปร่วมตัวเสริมกันเลยก็ได้ครับ ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ ท่านรองค่ะเวลามีเท่านี้แต่ที่ฉันได้ประเด็นครบทั้งหมดเดี๋ยวตามต่อจากการตั้งกรรมการสอบแล้วก็ผลจากทางโรงพยาบาลศิริราชแล้วก็การแถลงจากกทมด้วยนะคะ ขอบคุณท่าน นะคะ ครับครับ ครับท่านผู้ว่า
ราชการกรุงเทพมหานครท่านท่านไม่ได้นิ่งนอนใจเลย

แต่ถ้าฟังแบบนี้สงสัยอะไรต่อเดี๋ยวกลับมาค่ะ
คุณพ่อเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันเอาไว้นะคะ
ที่บอกว่าที่โรงพยาบาลศิริราชเนี่ย

ก็คุณหมอบอกว่าก็น่าแปลกใจอยู่ครับ
เพราะว่าน้องเนี่ยร่างกายค่อนข้างแข็งแรง
ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีร่องรอยแผลนะครับ
แล้วก็เขาตรวจดูคร่าวก็คือ
หัวใจเนี่ยเขานั่งดี ไม่มีอะไรเลย
ทางคุณหมอที่ทางโรงพยาบาลศิริราชก็

ไม่ได้ให้น้ำหนักอาการหรือโรคอะไรเป็นพิเศษ
ใช่ครับเขาถึงขอสมองไว้ตรวจเพิ่มทั้งชิ้น
เอาอย่างนี้เท่าที่ฟังรองประหลัดพูดเมื่อสักครู่นี้
คุณพ่อคุณแม่ยังติดใจอะไรอยู่บ้างคะ?
ต้องการคำตอบในเรื่องอะไรอยู่บ้างเชิญเลยค่ะ
ยังต้องการคำตอบในเรื่องของช่วงเวลาที่
ทำไมไม่ส่งน้องไปโรงพยาบาลนะครับ
แล้วน้องเสียชีวิตจากสาเหตุใดกันแน่ นะครับ
แล้วก็ในเรื่องของการเรียนกลางแดดเนี่ย
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ที่น่าจะทำ
เพราะขนาดเราเองเดินผ่านเรายังร้อนเลยเที่ยงบ่าย

ก็น่าจะติดใจอยู่เรื่องเดียวค่ะเรื่องระยะเวลาตั้งแต่สิบเอ็ดโมงถึง
กว่าคุณยายจะมาคือเขาทำอะไร
ทำไมถึงแบบไม่พาลูกเราไปโรงพยาบาลหรืออะไรอย่างนี้
แล้วทางโรงเรียนจะปิดข่าวอย่างเดียวแล้วก็ไม่แจ้งอะไรเราเลย
ก็ได้ข่าวมาเหมือนกับว่า อ่า
พยายามไม่ให้เด็กพูดอะไรอีก
หมายถึงเพื่อนของน้อง ใช่ครับ
เพราะว่าขนาดมาวันงานก็อาจารย์ก็สั่งว่าไม่ให้มา

บางคนถ้าจะมามาได้แต่ห้ามพูดอะไร
ให้ไปช่วยเฉยห้ามพูดอย่างอื่น
ก็อันนี้ผมฟังจากจากปากเพื่อนน้อง
จากเพื่อนที่มาเพราะว่าเด็กก็บอกว่าคือท่านผอเป็นคนบอก

เป็นคนบอกว่าห้ามพูดมานะมาได้
แต่ห้ามไปพูดอะไรเวลาเขาถามอะไรทางนี้
ห้ามไปบอกแล้วก็เด็กมันก็เลยไม่มา
ทั้งที่ครูแจ้งมาว่าพรุ่งนี้จะมีเด็กมา
แต่พอถึงพรุ่งนี้จริงไม่มีใครมาเลย

คุณยายยังยังติดใจสงสัยอะไรอยู่คะ?
ติดใจที่ว่าเด็กเสียชีวิต
ทางพยาบาลรู้แล้วตั้งแต่เย็นวันที่เสีย
แต่พอเข้าไปในโรงเรียนทางโรงเรียนไม่ทราบอะไรเลยสักเรื่องหนึ่ง

พยาบาลอาสาเขาเขารู้เขา แล้วเขารู้ได้ไง
โทร อ๋อโทรมาถาม

ใช่ครับแล้วก็ จากนั้น ก็ไม่มี เป็นคนเดียวที่โทรมา เพราะ
บอกว่าน้องเสียเขาก็ไม่ติดต่อมาเลย
เช้าอีกวันหนึ่งพ่อกับพนะก็เลยเข้าไปขอคุยกับผอ.
ผอยังไม่ทราบเรื่องเลย
ว่ามีเด็กเสียที่ว่าโรงเรียนเนี่ยที่พาไปจากโรงเรียน
รอบโรงเรียนรู้หมดเลยเด็กก็รู้
เพราะเด็กส่วนใหญ่เห็นผมอุ้มมาจากห้องพยาบาล
ซึ่งตอนเด็กจะเลิกเด็กนั่งกองกันเต็มหมดแล้ว
คุณผู้ชมคะที่เราคุยกับทางครอบครัวมาแล้วก็เมื่อสักครู่นี้
อันนี้คือเรื่องที่เป็นเรื่องทางสังคมเลยนะคะคือรัฐศาสตร์เลยคือว่าทางโรงเรียนจะคุยกับครอบครัวนี้อย่างไร
อันนี้คือสิ่งที่ติดใจแล้วก็น่าจะกระทบความรู้สึกเท่าที่รับทราบกันมาตั้งแต่ก่อนเข้ารายการ
เดี๋ยวตามกันต่อสำหรับคดีนี้นะคะยังอยู่ในความดูแลของมูลนิธิปวีนาด้วยนะคะ
เสียใจด้วยอีกครั้งแล้วก็ขออภัยที่อาจจะถามค่อนข้างจะเยอะในรายละเอียดที่กระทบจิตใจนะคะ

หมดเวลาของรายการนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวตามกันต่อค่ะ